ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนมีคู่อาจต้องห่างกันงอนกัน
ไม่ได้เสพสุขด้วยกันจากเหตุป่วยหรือมีญาติมาพักด้วย
โสดจะมีคนที่หมายปองมาใกล้ชิดเป็นจังหวะดีให้เผยความในใจต่อกัน
สุขภาพ การตรวจเช็คระบบสายตาการมองเห็น ระบบหายใจขัดข้อง
ร่างกายไม่แข็งแรงพักผ่อนไม่เต็มที่
การเงินจะเกี่ยวข้องกับเครดิตหนี้สินเพื่อนฝูงจะมาขอความช่วยเหลือหลายราย
หนี้เร่งรัดหนี้สินอย่างเข้มงวดแต่ลูกหนี้เริ่มมีปัญหา
ต้องใช้ไม้แข็งถึงจะได้คืน
การงานควรเร่งรัดสรุปเจรจาต่อรองทำความตกลงในช่วงนี้
หากขัดแย้งหุ้นส่วนคู่สัญญาไม่ยอมรามือกันจะเป็นคดีความ
เสียชื่อเสียงเสียเครดิตได้งานไม่ค่อยก้าวหน้า
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์